บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มาจากการเลือกตั้ง
ต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและจะบอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนตรงมาก
ตรงต่อเวลามาถึงที่สนามที่อาคารประชุมทีโอที
สักประมาณแปดโมงสี่สิบห้านาทีเข้าไปที่หอประชุมก็ตรงต่อเวลาแล้วก็ตรงเป๊ะเลยค่ะตาม
คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเรานะคะใครได้ดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
หรืออยากให้นายกเนี่ยเพิ่มเติมเรื่องของนโยบายสาธารณะอย่างไรนะคะพูดคุยกับ
เราแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดด้วยนะคะตอนนี้ก็มีการแถลงแล้วก็
มีสีสันกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ
จากฝากฝั่งรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านค่ะ
ลีลาของนายกจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมที่จะรายงานแล้วค่ะ
คุณนำโชคบุญชูรายงานสดจากหอประชุมทีโอทีแจ้งวัฒนะ

ครับขณะนี้นะครับสมาชิกรัฐสภานั้นก็ยังคง
มีการอภิปรายสลับสับเปลี่ยนกันครับ
ในการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลนะครับ

ถูกฝ่ายค้านั้นโจมตีอย่างหนักครับ
ว่าเป็นนโยบายที่เลื่อนลอยครับ
บรรยากาศการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภานะครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

แจงนโยบายหลักของรัฐบาลทั้งสิบสองด้าน
และนโยบายเร่งด่วนอีกสิบสองด้าน
โดยอ่านตามเนื้อหาในเอกสารคำแถลงนโยบาย
ท่ามกลางเสียงประท้วงจากฝ่ายค้าน
ซึ่งนายกรัฐมนตรีรับฟังการอภิปราย

ก็จะเกิดความหงุดหงิดจนเห็นได้ชัด
แต่ก็มีหลายช่วงนะครับที่นายกรัฐมนตรีนั้น
ตอบไปยิ้มไปและมีการหยอดมุกเป็นระยะ
เราไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีครับ ผมเห็นท่านพูดมาหลายวันเหมือนกันแหละเพราะท่านก็บอกนายกมา ก็ต้องมาพูดเองไม่ต้องอ่าน ก็ถ้าเป็นคนพูดเองอะ นะผมไม่ทะเลาะกับท่านอยู่แล้วเอาล่ะผมจะอ่านให้ฟัง ครับ
แล้วอ่านตามผมไปด้วย ไม่ใช่ไม่อ่าน รัฐบาลนี้มีความมุ่งมั่นที่พัฒนาประเทศไทย

หมอ ชลน่านเชิญ

ขณะที่สามหัวหน้าพักฝ่ายค้านนะครับ
อภิปรายถึงความไม่มั่นใจว่ารัฐบาลนี้
จะนำนโยบายไปแก้ปัญหาได้นะครับ

ที่ประเมินจากความล้มเหลวของรัฐบาลชุดที่แล้ว

รวมถึงการเลือกบุคคลเดิมนะครับมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจทำให้สสฝ่ายรัฐบาลลุกขึ้นประท้วง การที่รัฐบาลชุดใหม่ยืนยันจะใช้บุคลาก
มาตรการเดิมๆนี้ ที่ล้มเหลวมาแล้วในห้าปีที่ผ่านมา มีแต่จะนำประเทศไปสู่หายนะ ตอนนี้เป็นการอภิปรายเรื่องนโยบายของรัฐบาลนะครับ นั้นจะมาอภิปรายคุณสมบัติขั้นนายกรัฐมนตรีนั้น ผมถือว่าผิดข้อบังคับข้อ สี่สิบสาม ครับ ท่านกรุณาพิจารณาครับ
ประท้วงนั้นไม่ไม่ได้มีผิดข้อบังคับแต่นะอย่าประท้วงฟุ่มเฟือยเลยครับมันจะเสียเวลาโดยใช้เหตุอะไรที่ผิดเราสามารถโต้ตอบได้ผมถึงเรียนว่า ผมถึงได้เตือนให้ปฏิบัติข้อบังคับ

ชิกคนใดคนหนึ่งของเราหมดสมาชิกภาพเพราะถูกจำคุกคดีหมิ่นประมาท จนถึงขนาดนี้นะครับประเด็นที่ฝ่ายค้าน

ตีนโยบายที่ขาดความชัดเจน

ลับกับการอภิปรายของสมาชิกวุฒิสภา
ที่ชื่นชมนโยบายรัฐบาลครับ

อารมณ์อย่างดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มีบางช่วง

ุดหงิดออกมานะครับแต่นายกรัฐมนตรี

แต่เป็นคนที่พูดเสียงดังเท่านั้นครับ

สำหรับการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ของรัฐบาลพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
เอาแบบนี้ก่อนบรรยากาศโดยรวมเนี่ย

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่

ประธานสภาบอกว่าถ้าไม่พอเดี๋ยวต่อให้อีกวันหนึ่ง

งั้นก็จะต้องเป็นสามวันถ้าไม่พอจริงนะ
กรณีไม่พอจริงนะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด

อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งนะคะ
ตอนที่หัวหน้าพักเพื่อไทยคุณสมพงษ์
มรวิวัฒน์มีการออกมาอภิปราย

นี่ยิ้มหรือทำอะไรคะ

พลเอกประวิทย์ไปที่วังน้ำเขียวโคราช

ให้นายกให้พลเอกประวิทย์เนี่ยยิ้มอย่างเดียวนะ

ยิ้มมุมปากคุณคุณดูดียิ้มมุมปาก
จังหวะได้มากเลยทั้งสามคนนะคะ

พลเอกประยุทธ์ทำหน้าจังหวะเดียวกันเลยอะ

แม่ช่างภาพก็ช่างถ่ายเนาะ อะอะ

แล้วก็ลุ้นกันว่าจะถึงสามวันหรือเปล่านะคะ